พี่น้อยพี่น้อยลุงน้อยตาน้อยผู้ใหญ่น้อยลงมา
เพราะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งวัยหกสิบปีนู้น
หนีปีนขึ้นไปอยู่บนเสาสัญญาณนะสูงเป็นร้อยเมตรเลย

ตอนนี้มีคนจะมารุมทำร้ายเขาอยู่ที่สูงปลอดภัยที่สุด
แต่ทีนี้คนจะไปช่วยนะต้องคอยเกลี้ยกล่อมคุณลุงหรือคุณตา

คุณผู้ชมไปดูช่วงนาทีในการเกลี้ยกล่อมหน่อยครับ
อะไรฮะพี่น้อยพี่น้อยลุงน้อยตาน้อยผู้ใหญ่น้อยลงมาเถอะนะฮะ
ชาวบ้านและญาติพี่น้องและเจ้าหน้าที่
รวมถึงผู้นำท้องถิ่นนะฮะ
อย่างนายพงรัฐเบนจาบรุราวงศ
นายกอบตหนองโบดอำเภอนางกรองจังหวัดบุรีรำ
ช่วยกันแล้วครับพูดผ่านโทรโคง
เกลี้ยกล่อมนายสุนทรพลเสพ

ที่มันสูงเหลือเกินสูงเป็นร้อยเมตรเลย
หลังจากที่ลุงน้อยปีนขึ้นไปอยู่บนนั้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะคุณ
โดยสาเหตุที่ลุงน้อยปีนขึ้นไป
เพราะคิดว่ามีคนจะมาทำร้าย
ลุงต้องหนีขึ้นไปให้สูงที่สุด
ทีนี้ล่ะครับญาติพี่น้องเป็นห่วงเลยนะฮะ
อยากให้ลุงลงมาเพราะกลัวจะพัดหล่นได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบถามนางสาวพิญญามาศปลื้มสายแสงอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นหลานของลุงน้อยเปิดเผยนะครับว่า
เมื่อก่อนลุงน้อยมีอาชีพรับเหมาทาสีอยู่ที่กรุงเทพ
เมื่อปีที่แล้วถูกรถชนจนศีรษะกระแทกพื้น
ญาติพี่น้องก็รับกลับมาอยู่ที่บ้านคอยดูแล
แต่ลุงน้อยเนี่ยนะฮะไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับ
ญาติทุกคนก็ต้องช่วยดูแลแต่ก็ดูแลกันอย่างดีนะ
อยากไปกินข้าวไหนก็พาไปอยากไปนอนบ้านญาติคนไหนก็ไป

ทุกบ้านยินดีต้อนรับแล้วก็ดูแลลุงน้อย
แต่ช่วงหลังนะครับเริ่มมีอาการประสาทหลอน
พูดคนเดียวว่ามีคนมาเยอะแยะจะมาฆ่า

ซึ่งญาติก็ปรึกษากันว่าเราจะพาลุงน้อยไปหาหมอ

พ่อไม่ไหวแล้วอาการน่าจะหนักแล้ว
อาจจะเป็นผลมาจากการที่

หรือลุงน้อยดมกลิ่นสีมากเกินไป

ดมอะไรฮะญาติบอกมาแค่นี้ดมกลิ่นสีมากเกินไป
ค่ะก็คือเหมือนกับหลอนคงเหมือนกับ
ไปดมกลิ่นมาจากไหนอะ นะฮะ

แต่ทีนี้ว่าจะพาไปรักษาตัวแล้วก็มาเกิดเรื่องกันซิก่อนนะครับ
ขณะที่หลานสะพ้ายก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า

เพราะอยู่บนที่สูงนั้นปลอดภัย
ลุงน้อยบอกว่าเห็นมีคนมาเป็นร้อยเลยจะมารุมทำร้าย
ตอนตีห้านะปีนไปแล้วรอบนึง ค่ะ
แล้วก็มาเล่าให้หลานสะพ้ายฟัง
หลานสะพ้ายก็เอ๊ะสงสัยปีนไปแล้วแล้วก็ลงมาเอง
หรือว่าลุงโม้หรือว่าลุงพูดเรื่อยเปื่อย

จากนั้นลุงน้อยก็กินข้าวที่บ้านไปได้คำเดียว
วิ่งหนีกระโดดข้ามกำแพงบ้านไปที่เสาโทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง

ทีนี้หลานสะพ้ายเห็นกับตาเลยว่า
ลุงน้อยปีนขึ้นไปได้จริงด้วยคุณ

ปีนอยู่บนที่สูงแบบนี้ก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อม สาม ชั่วโมงไม่เป็นผล
เพราะว่าลุงน้อยคิดว่าถ้าลงมาอาจจะถูกจับกลุ่มตัวแน่
คนมากันเยอะเลยจะมารุมลุงน้อยอีกหรือเปล่า
ทุกคนก็เลยลงความเห็นว่าเราแยกย้ายกันก่อนเพื่อนฝูง
เราไปแอบอยู่ตามมุมต่างพุ่มไม้ก่อนสุมทุมพุ่มไม้
อยู่ใต้หลังคาบ้านก่อนรอให้มืดอีกนิดนึง
เดี๋ยวลุงน้อยอาจจะลงมาเอง
แล้วก็จริงลุงน้อยก็ค่อยปีนลงมาเอง
แล้วก็เรียกกับนายสุทนเจ้าของบ้านให้มารับ
และบอกว่าเป็นห่วงทุกคนที่รอเดี๋ยวจะเป็นอันตรายด้วย
ถ้าต้องปีนขึ้นไปหาก็เลยตัดสินใจลงมาเองดีกว่า
เห็นไหมก็ตรงตามแผนที่ญาติญาติและชาวบ้านวางแผนไว้
บซ่อนตัวกันก่อนเดี๋ยวลุงก็ลงมาเองแหละ

แต่ทีนี้ก็ต้องพาไปรักษาตัวเพราะไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะฮะ